คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยโอ้โหยิ้มได้แน่นอน

หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเราได้เห็นคุณไม้พิรัตน์แล้วก็ลูกชายน้องแม็กเวลในสวมกอดกันแล้ว
คือเขาไปนอนด้วยกันมานะคุณผู้ชมหนึ่งคืนค่ะ
ล่าสุดนะคะหนุ่มไม้ก็ได้โพสต์ภาพนะคะที่เห็นแล้วโอ้โหแสนจะอบอุ่นจริงค่ะ

โก้กับน้องแม็กเวลนะคะ ซึ่งลูกชายก็ขี่หลัง daddy อยู่เนี่ยค่ะ ตามภาพที่เห็นเลย โดย ไม้บรรยายไว้แบบนี้นะคะ วันที่รอคอยในที่สุดก็ได้เจอกันนะคะพี่แม็กซ์วันนี้มีความสุขมากจริง ๆ พี่แม็กซ์ขอให้อุ้มทั้งวันไม่ยอมลงเลย ค่ะ
พี่แม็กซ์มากๆนะครับ วันนี้เราจะกอดกันให้หายคิดถึงกันไปเลยนะคะ I love you สิบพัน โอ้นะคะ เป็นประโยคเด็ดจากภาพยนตร์ดังเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โ ฮใช่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองพ่อลูกนะครับนะคะ
และเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้นะคะว่า
ใครคือคนกลางที่ทำให้ไม้แล้วก็ลูกชายได้สวมกอดกันครั้งนี้นะคะ

นั่นก็คือพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มก็ได้เล่าย้อนให้ฟังในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้นะคะ
จนทำเอาหลายคนชื่นชมนะคะที่พี่หนุ่มเนี่ยทำให้เกิดเรื่องราวดีนะคะ
แล้วก็ยกให้เป็นทูตสันธวะไมตรีไปแล้วล่ะค่ะ
ก็บอกเขาบอกว่าคิดว่าน่าจะมีบรรยากาศที่ดีเกิดขึ้นได้ในการที่แบบ
ถ้าซาร่าตัดสินใจที่อยากจะ พาลูกเนี่ยไปเจอไม้
ในอนาคตเนี่ยเราจะขยับในการไปคุยไปเจรจาอะไรก็ว่ากันไป
แต่วันนี้สิ่งที่ต้องทำให้ได้คือให้มีให้มีอะไรที่มันดีเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณไม้ก่อน
ผมก็เลยโทรไปคุยกับทางทนายเจมส์ ว่าอย่างนี้โอเคไหม

ทนายเจมส์แกก็บอกว่าแกเห็นด้วย
ผมก็เลยมีโอกาสโทรไปคุยกับทางทนายของคุณซาร่า
แล้วก็เลยคุยกับทนายของซาร่าว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันมันก็แน่นอนว่ามันก็จะมีการพูดคุยกันมาก่อนนะนะว่า
ความเหมาะสมอยู่ตรงไหนสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ลงตัว ก็อย่างที่บอกไป